มาดูความคืบหน้าคดีที่เด็กหญิงวัยสิบสองปีที่ป่วยเป็นออทิสติกคนหนึ่ง
ซึ่งอยู่ที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
ต้องถูกแฟนนุ่มของพี่สาววัยสิบหกปีเข้ามาข่มขืนกระทำชำราวนะครับ
แล้วก็ทั้งสองคนยังได้จับย่ามัดมือมัดเท้าขโมยเงินขโมยทรัพย์สินแล้วก็หลบหนีไปด้วย
ล่าสุดทั้งสองคนถูกจับกลุ่มได้แล้วนะครับแต่ว่ายังให้การภาคเศษอยู่

กับสาวน้อยวัย สิบสอง ขวบที่ป่วยเป็นออทิสติกตามคำสั่งของแฟนสาวในวัย สิบหก ปี ที่มีศักดิ์เป็นพี่สาวแท้ๆ
และสาเหตุที่เลือดไหลออกจากอวัยวะเพศนั้น
มาจากวัตถุอื่นในการล่วงละเมิดแทน

แรงเย็นเข้าไป ของน้อง ใครเป็นคนทำ แฟนผมครับ ทีนี้ผมมันหลับอยู่
ส่วนตัวพี่สาววัย สิบหก ปีวันนี้ตำรวจก็รวบตัวมาได้เช่นเดียวกัน
แต่ตัวของพี่สาวกลับมีความเครียด
ไม่ยอมบอกถึงมูลเหตุที่แท้จริง
ว่ามีการกระทำชำราวน้องสาวจริงหรือไม่
รวมทั้งเพราะเหตุใดถึงลงมือทำทำร้ายญาติแท้
ที่เลี้ยงดูตนมาตั้งแต่แบบเบาะ
การสอบปากคำโดยพันตำรวจเอกอนุรุตอิ่มอาบ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
ใช้เวลาร่วมนานกว่า สาม ชั่วโมง
หญิงสาววัย สิบหก ปียอมรับสารภาพทั้งหมด
แต่รายละเอียดของการสอบปากคำ
ขอเก็บเป็นแนวทางในการดำเนินคดี
เพราะไม่อยากให้ครอบครัวผู้เสียหาย
เสื่อมเสียชื่อเสียงไปมากกว่านี้

ส่วนกรณีที่นายมองจะให้การภาคเศษ

หาจากใบรับรองแพทย์ที่ญาตินำมามอบให้อยู่ดี

ที่มีเหตุในเรื่องของเอ่อ
แล้วก็การกระทำเป็นการทำคนในครอบครัว
ซึ่งพี่สาวแล้วก็พี่เขยก็ทำต่อน้อง

แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าในชั้นนี้

แต่เราก็ใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์นะครับ

ครับก็ขออนุญาตว่าเรื่องนี้เป็นคดีของในส่วน
ผมมีเกี่ยวข้องกับเด็กนะครับก็ขออนุญาตสงวน
ขณะที่ทางด้านครอบครัวผู้เสียหาย
ได้ยืนยันกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ที่บ้านไม่มีแตงกวาตกอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมครับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้
ด้านหลังคือห้องนอนนะครับที่มีคนไปพบเด็กหญิงวัย สิบสอง ปี
ที่ป่วยเป็นออทิสติกนะครับนอนอยู่บนเตียง
ในขณะเดียวกันเนี่ยจุดนี้เองที่ผมยืนอยู่
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่มีคนไปพบ
เป็นคุณยายวัย เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ
นอนอยู่ในสภาพที่ถูกมัดมือแล้วก็มัดเท้า
ซึ่งทั้งสองเหตุการณ์ที่ผมเล่ามานี้นะครับ
เกิดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา

ได้สร้างความหวัดภาวะทั้งย่าและน้องสาววัย สิบสอง ปีที่ป่วยเป็นออทิสติก
ที่แม้เหตุการณ์จะผ่านมาแล้วหลายวัน
แต่ในยามค่ำคืนย่าก็ต้องคอยปลอบขวัญ
และกอดให้กำลังใจก่อนนอนทุกคืน
ส่วนบ้านหลังที่เกิดเหตุตอนนี้ผู้เป็นพ่อยังคงปิดตาย
และจะไม่กลับไปอยู่ที่นั่นอีก
จนกว่าจะแน่ใจว่านายหมอกจะไม่ย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำ
ส่วนร่องรอยและความสัมพันธ์ของในหมอก
กับเด็กหญิงวัย สิบหก ปี ที่เขียนไว้บนฝาผนัง
ครอบครัวก็ได้แต่หวังว่านี่จะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ
ให้กับเด็กสาววัย สิบหก ปีคิดได้
และเลิกยุ่งกับสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมด
และเปลี่ยนแปลงกลับมาเป็นเด็กที่น่ารักของทุกคนในครอบครัวหลังจากนี้ต่อไป
ณัฐประคันธีละรัตนสิริกุลถ่ายภาพ
ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน